เป็นคำถามที่หลายคนพยายามจะถามท่านนายกตลอดว่า

ไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่
ประกาศพระราชกิจสดีกายุบสภาแล้วในวันนี้นะครับ

ตามที่สภาพผู้แทนราชดรได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และได้ปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีที่สี่
ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของอายุสภาพผู้แทนราชดรแล้ว

เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราชดรใหม่

ตามบทบรรยัติของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
เป็นการคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองให้แก่ประชาชนโดยเร็ว
เพื่อให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
เป็นประมุกดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
โดยใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
เนื้อหาของพระราชกิจสดีกายุบสภานะครับ
ยังกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรเป็นการทั่วไป
ในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะฮะประกาศกำหนด
ตั้งแต่วันที่พระราชกิจสดีกานี้บังคับใช้
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็เปิดใจหลังมีการประกาศยุบสภาครับ
ออกมาขอบคุณพักร่วมรัฐบาลที่ทำงานร่วมกันมาตลอด

ขณะที่การทำงานในฐานะรัฐบาลรักษาการ
ก็ยังคงทำงานต่อกับพักร่วมต่างต่อไปครับ
ทางนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงประกาศยอมรับ
ว่าตัวเองนั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
แต่ไม่ขอพูดนะครับว่าจะลงสอสอปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ทีนี้หลังจากมีการประกาศเผยแพร่ออกมานะครับทางด้านของนายแสวงมีบุญเนี่ย
ซึ่งนักข่าวเราได้มีการไปสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่า
ถ้าพระราชกิจสดีกายุบสภาประกาศในวันนี้แล้วนั้น
เนี่ยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กรกตประชุมเลยประชุมเพื่อกำหนดไทม์ไลน์ต่าง
ส่วนจะเป็นวันที่เจ็ดหรือสิบเจ็ดพฤษภาหรือไม่นั้นเนี่ย
ตามกฎหมายคือต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันและไม่เกิน หกสิบ วันตามที่ประกาศ
แต่ประเด็นคือเลือกตั้งเนี่ยเลือกตั้งต้องให้มันตรงกับวันหยุด
เพื่อให้คนนั้นสามารถที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้
ฟังเสียงของคุณแสวงมีบุญนะครับ
กกตก็จะประชุมพรุ่งนี้ถ้ายุบสภาถ้ายุบสภาวันนี้นะครับ

แต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎหมายว่ากฎหมายไม่ให้ทำอะไร
ก็พิจารณาร่าง ร่างประกาศที่เกี่ยวกับ
กำหนดวันสมัคร กำหนดวันเลือกตั้งกำหนดคุณเขตอย่างเงี้ย
ยนอันนี้ตามไทม์ไลน์นะครับแล้ววันเลือกตั้งทั่วไปก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่
นี่ก็มีความชัดเจนขึ้นแล้วนะคะสำหรับ เรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ใช่ครับ